ข่าวสารความเคลื่อนไหวของกีฬาโอลิมปิกในรอบคันเลือกนะครับ
ซึ่งมันก็ส่งผลสำคัญเหมือนกัน
เนื่องจากว่าส่วนใหญ่บางโทรเมนต์หลัก

ใช่ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เราก็ต้องจับตามองไม่แม้

เพราะว่าวงการกีฬาเนี่ยแน่นอนว่าประเทศจีน
รับเป็นเจ้าภาพหลายอีเวนต์หลายรายการ
เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นหับทางกีฬาด้วย
แล้วก็หลายรายการจัดที่เมืองอู่ฮั่นด้วย
ซึ่งเป็นศูนย์กลางของเชื้อโรคนะครับ
ครับคือตอนนี้เนี่ยไวรัสโคโรนาก็ตามข่าวเนี่ยยังระบาดอยู่นะครับ
แล้วก็ด้วยความที่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่มันต้องมาแก้ไขทีหลัง
ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการสรุปกันนะครับ
เบื้องต้นสามารถแก้ปัญหาอย่างไรได้บ้าง
เพื่อให้มันเกิดการแพร่เชื้อให้น้อยที่สุด
ล่าสุดเนี่ยนะครับในบอลหญิงคันเลือกโอลิมปิกของโซนเอเชีย
ในกลุ่มบีซึ่งจะแข่งขันที่เมืองอูฮันที่จีน
อย่างที่ข้าวบอกเนี่ยนะครับ สามถึงเก้า กุมภาพันธ์

บอลหญิงเนี่ยก็เดี๋ยวจะต้องเตะกับทางพม่าอีกหนึ่งเกม
อุ่นเครื่องที่พม่าอยู่เพื่อเตรียมตัวในการคัดเลือกรายการนี้แหละ
ล่าสุดเนี่ยสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับของบ้านเรา
โดยพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องมวยให้ฟังด้วยว่ามวยก็ไม่อยู่เหมือนกัน
ใช่ครับนะครับอ่าแต่ตอนนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้สองทางนะครับ
สำหรับฟุตบอลหญิงนะครับก็คือแข่งที่ออสเตรเลีย
แล้วก็อีกหนึ่งทีมร่วมสายนะที่อยู่ในกลุ่มของไทยแหละนะครับ
ออสซี่เนี่ยแล้วก็แข่งขันที่ไทย

ถ้าแข่งที่ไทยเนี่ยถามว่าทำได้ไหม

เพราะว่าเราเองก็เป็นเจ้าภาพการแข่งขันฟุตบอลหญิงในระดับนี้มาพอสมควร

ก็คือสนามบุญญจินดากับสนามบีจีปทุม
จริงก็ใช้จัดการแข่งขันได้ไม่มีปัญหา
แล้วก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีความจุแฟนบอลอะไรที่เป็นข้อบังคับมากมาย
แต่ปัญหาก็คือจะมีกำหนดการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อไหร่
เพราะว่าแน่นอนถ้าสมมุติว่าเป็นวันที่ สามถึงเก้า ตามกำหนดเดิมเนี่ย
จะบินมาไม่ทันนะถ้าสมมุติเขากำหนดไปจากที่ออสเตรเลียอย่างนี้
นักกีฬาทำวีซ่าไม่ทันแบบนี้ทำยังไง
อสเตรเลียเองจะเข้าไทยต้องทำวีซ่าหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องศึกษา
แล้วก็อาจจะต้องดูว่าจะมีการเลื่อนการแข่งขันไปเป็นเมื่อไหร่ด้วยนะครับ
จะยืนยันอีกครั้งใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับ
ซึ่งไทยอยู่สายเดียวกับออสเตรเลียจีนกับไต้หวันนะครับ
คัดเอาอันดับหนึ่งอันดับสองของกลุ่มไปเล่นเย่าเยือน
แล้วก็ชิงตัวสองใบไปที่โตเกียวนะครับ
ดูแล้วก็โอกาสเลื่อนออกไปค่อนข้างจะสูงนะครับ
เพราะว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องให้ทำพาสปอร์ตฉบับพิเศษ
พวกภาครัฐเขาจะออกให้กับบุคคลสำคัญนะครับ
ซึ่งจริงส่วนใหญ่นักกีฬาบ้านเราก็ได้นะ

เพราะว่าบางทีมันต้องรีบเวลานักกีฬาไปแข่งขัน
บางทีการเก็บตัวมันก็มีผลสำคัญเหมือนกัน